การเปิดอาคารผู้โดยสารสองที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเมื่อวานนี้

ผู้ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ไปใช้บริการกันนะคะ
การจราจรโดยรอบเนี่ยก็มีติดขัดหนาแน่นบ้าง
แต่ว่าทางผู้บริหารท่าอากาศยานดอนเมืองก็มั่นใจว่า

เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในเดือนกุมภา

แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่หลายคนก็ยังไม่ทราบนะว่า
มีการย้ายไปแล้วนะคะสำหรับ เทอร์มินอลสองนะคะ

ดูสวยงามเลย สวยงามอยู่นะคะ
การเปิดอาคารผู้โดยสารหลังที่สองของท่าอากาศยานดอนเมือง
อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
แม้ว่าจะมีการประชาสัมพันธ์จากการท่าอากาศยาน

สามารถเข้าไปใช้บริการได้
อกจากนี้ยังสับสนกับระบบเช็ครูปแบบใหม่
นำมาใช้ในอาคารผู้โดยสารแห่งนี้ด้วยค่ะ
ภาพแรกที่เห็นก็คือแบบว่าโอเคอาคารมันกว้างขวางขึ้นเนอะ
คือมันดูแบบว่าเหมือนพร้อมที่จะรองรับ

แต่ว่าติดอยู่แค่นิดเดียวตอนที่แบบว่าสแกนกระเป๋าอะค่ะ
คือครั้งแรกตอนที่แบบเข็นกระเป๋าเข้ามา
ก็แบบเอ๊ะสแกนตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยพอแบบ

อ้าวต้องรอสแกนอีกเหรออะไรอย่างนี้
คือมันอาจจะติดตรงนี้สักนิดนึงอะไรอย่างนี้
ถ้าหากว่าแบบว่ามีผู้โดยสารเยอะอะไรอย่างนี้
มันอาจจะทำให้แบบล่าช้าหรือเปล่า

ทางการท่าก็เห็นว่าว่ามีข้อขัดข้องตรงไหนนะครับ

แล้วก็อีกสักพักหนึ่งเรามาดูกันอีกทีนะครับ
วันแรกผมว่าอาจจะยังไม่ยุติธรรมนะครับที่จะ
ที่จะไปตัดสินกันวันนี้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ
ขณะที่นายเพชรชั้นเจริญผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง
ก็ยืนยันค่ะว่าระบบเช็คอินรูปแบบใหม่
ทำให้ผู้โดยสารประหยัดเวลาลงมากกว่าระบบเดิม
คือเขาใช้ระบบที่เป็น inline นะคะใน การสแกนกระเป๋าด้วยอืมครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกต้องขออภัยในความไม่สะดวกบ้าง
เนื่องจากเป็นวันแรก แต่เมื่อเปิดให้บริการอย่างเป็นรูป เอ่อ อย่างเต็มรูปแบบแล้ว
ในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะลดความแออัดลงมาได้นะคะ
เป็นธรรมดาแหละวันแรกนะมันก็ต้องมีปัญหามีความสับสนอยู่บ้าง

แต่ที่แน่ดูนะฮะอุปกรณ์เครื่องใช้ของใหม่ทั้งหมดเลย

ถูกต้องตลอดทั้งวันนะคะก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการ หกถึงเจ็ดหมื่น คน
มีเที่ยวบิน สี่ร้อยสามสิบ เที่ยวบิน
มาใช้บริการอาคารหลังใหม่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบหรือ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนค่ะ

ก็จะมีผู้ใช้บริการหนาแน่นไปจนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนคนนะคะ
นี่การจราจรหน้าท่าอากาศยานดอนเมืองตอนนี้ก็ติดมากนะครับ
ก็แปลว่าคนกำลังเริ่มออกแล้วนะฮะ

เขาก็บอกว่าเทอร์มินอลหนึ่งก็ค่อนข้างบอกว่าเงียบแล้ว

ร้านรวงต่างๆ ก็อาจจะประกอบการลำบากนิดนึงนะคะ อ่าก็ ต้อง ค่ะ